หลายคนแม้แต่คนที่ไปลงคะแนนแล้วไปเลือกก้าวไกลนะ ครับ
เพราะไม่คิดว่าจะถึงขั้นชนะแซงเพื่อไทยได้

เท่ากันไอ้เท่ากันนี่ก็น่าประหลาดแล้วนะ

แล้วเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเพื่อไทย

หวัดทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งกว่า

จำนวนคะแนนแบบบัญชีรายชื่อ

คุณภาคภูมิตอนนี้เข้าใจว่าก้าวไกลเป็นสี่สิบคนใช่ไหม ครับ

ปาร์ตี้ลิสต์มาเลือก ก้าว ไกลเยอะเลย เลือกก้าว ไกล

ใบเลือกก้าวไกลแต่คนเลือกเพื่อไทยเนี่ย
ใบหนึ่งเลือกเพื่อไทยอีกใบหนึ่งเลือกก้าวไกลฮะ
แล้วเผลอเนี่ยมาจากพรรคอื่นอีกหลายพรรคเลยนะ มันคะแนนสามล้านกว่า
มายังไงอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและทำให้เกิดแลนด์สไลด์แล้วผมคิดว่า ครับ
การที่รัฐบาลจะเดินหน้าไปเนี่ย นะครับ ครับ

เนี่ย พรรคที่มากกว่า

เยอะกว่าเพื่อไทย ผมไม่แปลกใจนะ
จริงผมอาจจะเป็นคน

อาจจะเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่

พี่เอก คือพอเราได้ลงพื้นที่

จังหวัดที่ที่เหลือเชื่อ

สุดชายแดนเลย ก้าวไกลมาสองอ่าเป็นไง

เขตสองเขตอำเภอดงหลวงเนี่ย
ติดกับเทือกเขาภูพาน

คือผมผมยืนยันว่า
คนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
เขาก็เข้าถึงสื่อโซเชียล

คือกระแสเนี่ย กระแสเนี่ยมันไปทางมือถือ โอนทอง

ใครจะนึกว่าสาราวุฒิเพชรพนมพร

สลาวุธนี่คือตัวตึงของ
อุดรธานีเพื่อไทยเขตหนึ่งนะครับ ดีกรีเครือ อุดรธานีก็เป็น
ข่ายพลตำรวจเอกประชาผมนอกอินซีอีสานไม่มี
ใครนึกไม่มีใครนึกจริงพี่ว่าสราวุธจะประกาศยกธง
ขาวตั้งแต่ผมจำได้ประมาณสักสองทุ่มมั้ง ยกธงขาวเลย ครับ ยัง
อย่างสนามกรทมเนี่ยเมื่อวานในรายการพิเศษ
เกาะคูหาเลือกตั้งของไทยรัฐทีวีตอนตอนช่วงดึกอาจารย์
คุณสุนันเวชาชีวะมานั่งคุยด้วยเนี่ย
คุณสุรนันต์เนี่ยซึ่งเคยอยู่กับไทยรักไทย
อยู่กับเพื่อไทยแล้วออกมาทำสร้างอนาคตไทย
คุณสุนันท์บอกว่าคล้ายที่อาจารย์ธนพรบอกเลย
คุณสนั่นบอก เขาลงพื้นที่กรุงเทพตั้งแต่ทำสร้างอนาคตไทย
ตั้งแต่มกราคม ตอนนั้นเขาบอกเขาเห็นแล้ว
ว่าพื้นที่กรุงเทพเนี่ยเต็มไปด้วยก้าวไกล

แต่ก็ไม่คิดว่าจะหมดหรือเกือบหมดขนาดนี้
แต่ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะ ที่อาจารย์ธนพรได้พูด
มันไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดมันเคยเกิดแล้วหลายครั้ง
อย่างครั้งล่าสุดก็ตอนปีสองห้าสามห้าครั้งที่หนึ่ง ครับ
ตอนที่พลตรีจำลองศรีเมืองนะครับตั้งพรรคพลัง ใช่ใช่
แจ้งเกิดตอนนั้น ทีนี้ สิ่งที่ คราวนี้มันต่างกันเน คน เดียวได้ ซ้ำไป
แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้มันเกิด ต่างจังหวัดด้วยแล้วครับ
แล้ว ปริมณฑลใช่ไหม พี่เห็น ไหมเมืองนนท์ ปทุม สมุทรปราการ ครับ คือคือเออมัน เกิดแล้วเอาดูสินนทบุรีสมุทรทั้งสามอะไปหมดเลย
เรียบร้อยหมด ปทุมธานี ใช่ไหมฮะภูเก็ตทั้งจังหวัด
ผมคิดว่าตอนนี้ การเมืองไทยเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ใครจะมีบ้านใหญ่ แล้วคิดว่าจะเป็นสส นอนมาเนี่ยมันไม่ได้ละ ครับ มันไม่
สิ่งที่เป็นกระแสแล้วไปกับมือถือกับโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ มันมีผลมาก
ไม่ง่ายคือคะแนนนิยมของคนเนี่ยนะครับในการตัดสินใจในการเลือกพรรคเนี่ยมันมากยิ่งกว่าทุกครั้ง
คุณภาคภูมิลองคิดดูนะ ตัวตึงอย่างดรอิ่มเนี่ย
ยังเอาชนะได้สี่คะแนนนะ แฟนดอมขนาดไหนดรอิ่มอะ
กว่าจะชนะพรรคก้าวไกลได้ต้องเรียกได้ว่าโอ้โหแทบจะเอาขนตาแตะเส้นชัยอะ
สี่คะแนนใช่ไหม เห็นว่าจะมีการนับใหม่ด้วยเนี่ย สี่คะแนน คิดดูสิ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง